คุณผู้ชมคะพี่เต้พระรามเจ็ดสสเต้มงคลกิจหัวหน้าพักไทยศรีวิไลอะค่ะ
ยังคงเดินหน้าหาหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อช่วยเหลือกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดา
ที่ตกเรือตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
สสเต้เนี่ยลงพื้นที่ไปไปดูภาพกล้องวงจรปิดไล่เลียงไปเนี่ยนะ
ตั้งแต่หกมีนาคมครับจนถึงวันนี้พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
หยุดแค่วันเดียว ลงพื้นที่ทุกวันหยุดแค่วันเดียว
แล้วเขาได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะ
ได้ภาพมาเยอะมากก็คือทั้งก่อนและหลังเกิดเหตุอะ
ภาพเรือที่แล่นอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
โอ้โหวันนี้ได้มาเพิ่มได้มาเพิ่มอีกสามมุมนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณท่าเรือวัดปรมายิกาวาสหรือเกาะเกร็ดค่ะ
ภาพนี้ค่ะเรือสปีดโบ๊ทสีขาวเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีนะคะ ครับ
ก็เนี่ยค่ะขับไปร้านอาหาร แล้วก็มีเรือของคุณแตงโมตามมา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
มันก็จะห่างกันประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีได้นะคะ ครับ
นี่ค่ะภาพนี้ แล้วก็นี่เป็นอีกมุมนึงนะคะ
นี่ค่ะ คือสสเต้บอกว่าวันนี้ลงพื้นที่ไปที่ร้านอาหารตานิด
ร้านที่คุณแตงโมไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนนะคะ
แต่วันนี้ร้านปิดก็ไปที่ร้านข้างร้านกระแชงมอน
ก็เลยจังหวะดีเลยได้หลักฐานสำคัญมาเพิ่ม
ภาพกล้องวงจรปิดที่ร้านเนี่ยค่ะจับภาพเรือของคุณแตงโมไปจอดเทียบท่า
เพื่อไปกินอาหารตอนสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีนะคะครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวไล่เรียงดูภาพไปเรื่อย
แล้วก็ช่วงเวลาประมาณสักสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที
วงจรปิดจับภาพตอนกลางคืนได้ ก็จะเห็นเรือ
นี่เอาดูสิบแปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีก่อน นี่ค่ะ ครับ
ไปจอดเทียบท่าใช่ค่ะ
เคยเห็นตั้งแต่แรกแรก ถูกต้องค่ะ
ไปเลยไปดูภาพตอนสองทุ่มยี่สิบเอ็ดนี่ค่ะ
ก็มืดแล้วเรือของคุณตังโมออกจากท่าเรือ
มุมขวาของกล้องจะเห็นเหมือนเรือสปีดโบ๊ทจอดรอเรือของคุณแตงโมอยู่สองลำนะคะ ครับ
ก็เหมือนเรือสองลำก็ขนาดข้างไปด้วย
ก็เขาก็แปลกใจเหมือนกันว่าถ้าเรือเป็นเรือของนักท่องเที่ยวทั่วไป
อีกสองลำมันคือเรือเรือของใครอะไรอย่างเงี้ย
มีภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมนึงจะเห็นว่าเรือลำดังกล่าวตามเรือของคุณตังโมไปนะคะ
ไปจนถึงช่วงสะพานกรุงทนหรือสะพานสังฮีค่ะ

กล้องวงจรปิดบริเวณสะพานกรุงทนจะเห็นเรือสปีดโบ๊ทสีขาวขับตามหลังช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่ง
เรือของคุณแตงโมขับผ่านไปก่อนหน้านี้ตอนสี่ทุ่มเจ็ดนาทีห่างกันยี่สิบสามนาทีค่ะ
คือมันก็จะมีเรือลำอื่นด้วย

จากข้างบนลงมาแล้วก็เป็นภาพถ่ายดาวเทียมลงมาเลยค่ะ
อย่างนั้นเลยนะ อะเดี๋ยวสลับไป อืม